สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ทำไมทำไมต้องทำเสียงสอง ให้เยอะ วันนี้เป็นสาว
ใครที่ใช้โลกโซ
ตอนนี้ก็ในประเทศเราบ้านเราเนี่ยก็อ่านโซเชียลกันหมดแหละ
จะต้องเจอเรื่องนี้ก็คือพีชคนเลือดบวก
คนนี้เขาก็เป็นเจ้าของเพจคนเลือดบวกอะนะแล้วเขาก็โพสต์
เขาจะสอนยังไงนี่ไงปุ๊บพอลงไปนี่แหละประเด็น
ก็เกิดเป็นประเด็นแล้วก็มีพยาบาลสาวคนนึง
วิจารณ์ว่ามันเป็นไปไม่ได้ทำอย่างนี้ได้ไง
ตัวเองยังเลือดบวกเลยแล้วยังมาสอนอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมครับ
มันไม่ถูกอะจากประเด็นความขัดแย้งนะฮะ
แล้วพีชเนี่ยท้าว่าอย่าลบนะจะฟ้อง
รู้สึกว่าเรื่องราวก็ใหญ่โตไปยาวเลยนะฮะ

ชื่อข้างบนคือชื่อของนางพยาบาลคนนั้น
เนี่ยปลอดภัยจริงแล้วจะติดโรคมาเหรอ
คิดด้วยอย่าอะไรอย่างนี้
ไป สอนคนอื่นแบบ นั้นนะ นี่แหละฮะโอ้โหพีทก็เดือดเลย อายหมา นะ
เรียกเก็บค่าเช่าเข้าฟังคนละห้าร้อยบาท
โดยพีชจะดำเนินคดีกับพยาบาลสาวคนนี้

จะสอนว่าให้วิจารณ์เนี่ยไม่มีสิทธิ์นะเสียหายอย่างนี้
แล้วก็หน้าตาดีโปรไฟล์ดีแต่คำพูดเท่านั้นเนี่ย
และผมคนสาธารณะก็ผมมีสิทธิมนุษยชน
อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกว่าเขาจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ
ล่าสุดแฟนเพจทนายตัวแสบก็โพสต์ให้ความรู้ถึงแนวทางการสู้คดี

ก็เดาเอานะว่าเพจนั้นคงกะจะฟ้องหมินประมาทกับพรบคอม
แต่เพจนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าความผิดฐานหมินประมาท
ปัจจุบันไม่อาจโยงไปเอาผิดเรื่องพรบคอมได้
กฎหมายเนี่ยวางแนวไว้ชัดเจนก็คงจะเอาผิดฐานหมินประมาท
ทีนี้ถ้าจะเอาผิดฐานหมินประมาทก็ต้องพิสูจน์ว่า
สิ่งที่พยาบาลเขาพิมพ์ไปเนี่ยผิดหมินจริงนะฮะ
พิมพ์แบบนี้เป็นการใส่ความต่อบุคคลที่สามคือตัวเขาเนี่ยนะฮะ
ถูกคนอื่นดูหมินเกลียดชัง
แต่ในมุมมองของทนายเนี่ยก็คิดว่าน้องก็วิจารณ์อย่างสุจริตนะ

อย่าลืมว่าที่น้องลงไปเป็นข้อความโฆษณาของเพจนั่นเอง
ไม่มีตัดต่อข้อความใดซึ่งเอาจริงจังนะ
คนที่เขาสบายดีเขาคงไม่โอเคกับไอคอร์สตรงนี้หรอก
อันนี้ทนายตัวแสบเขาโพสต์ไว้นะคะ

เป็นการวิจารณ์ในฐานะของผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาล
หรือกำลังศึกษาทางวิชาชีพหรือในฐานะประชาชนทั่วไป

แต่คำที่น้องใช้มันแรงไหมก็ต้องบอกว่ามันแรง
แต่สำหรับเราก็ยังมองว่าสู้ได้นะ
หรือผิดเต็มที่ก็แค่ดูหมินจากคำด่า
ซึ่งโทษดูหมินก็ไม่แรงเท่าหมินประมาท

แต่เป็นไปได้เช่นกันว่าสารอาจจะยกฟ้องไปเลย

โดยไม่ต้องสวมถุงยางก็ได้แค่กินยา
เอาโดยสรุปคิดว่าพอมีทางสู้คดีได้เยอะพอสมควร
ซึ่งถ้ายกฟ้องมาจริงเพจเลื่อนบวก

ทางด้านพีชคนเลือดบวกก็โพสต์ข้อความลงในเพจส่วนตัว
จะมีการจัดคอร์สสอนตามเดิม
โดยระบุรู้เยอะรู้มากคิดเยอะมโนเยอะ

มันโนกันไปเยอะมันโนกันไปไกลแหละ
จิตใจทำด้วยอะไรยังมีความเป็นมนุษย์กันอยู่ไหม

แล้วตีความสิ่งต่างไปตามกมลสันดาลตัวเอง

มันแย่มันไม่ดีทัศนคติของพวกคุณทั้งนั้น
คนดีๆนะเลยนะครับคุณคนดีไปประชดคนที่ด่านะฮะมา
มามาใครตั้งใจจะมาเรียนจริงๆหรือตั้งใจจะมางัดมาแหกอะไร

หรือต้องการจะเรียนจริงๆอีพวกลองภูมิไว้ที่หลังนะ

ขณะเดียวกันก็ยังพบว่าพีชคนเลือดบวกนั้นฝากข้อความถึงพยาบาลสาวว่า
ให้มาออกรายการด้วยกันสักรายการหนึ่งไหม

ล่าสุดค่ะคุณพยาบาลนะคะก็ตอบกลับมาว่า
ท่ามกลางเสียงชาวเน็ตที่มากดไลค์นะฮะเธอก็แคปข้อความเนี่ย
มาแล้วก็บอกว่าไม่ไปไม่ได้ยิง
แต่ไม่อยากคุยกับคนอย่างหล่อนไม่ว่างด้วยเวรยาว
ทำงานเสร็จจะไปเที่ยวเหนือก็ไปต่างประเทศ
ที่ทำงานบอกไม่อยากให้ยุ่ง
อยากกางตำราเวรมาฟาดรำคาญ

ตอนนี้คือก่อนหน้านี้พีชคนเลือดบวกเนี่ย

แล้วก็สัมภาษณ์ในเพจต่างแบบเหมือนกับ
คือเขาเนี่ยไปเจอตอนที่เขาต้องจะทำอะไรสักอย่าง
แล้วไปตรวจโดยไม่ได้ตั้งใจจะไปตรวจว่าเป็นอะไร
แล้วรู้ว่าติด จากนั้นก็เลยมาเปิดเพจแล้วก็ ค่ะ
พี่ม้า ว่า วิธี ไม่รู้ เหมือนกันอาจจะ ใช้อุปกรณ์เทียม แต่การที่จะไปเชื้อ เอช ไอ วี แล้วไม่ใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ อ่า เพราะว่า มันติด ด้วยสารคัดหลั่งด้วยใช่ไหมฮะก็นั่น น่ะดิ ก็ให้เห็นน่ะ เขาจะสอนยังไงอยากรู้เนี่ยหึ อืม ไม่ได้ สิ มันก็ ไม่ได้อะ ติดกันไปหมดใช่ ไม่มี ศาสตร์ไหนที่น่าจะ ช่วยได้อยู่แล้ว อืม

ในร่างกายแล้วก็ไปทำลายภูมิคุ้มกัน ว่าเหรอ
คนที่อยู่รอดตอนนี้เพราะว่ายารักษาเอดเนี่ยทำให้ภูมิคุ้มกันของคนแข็งแรง
ก็อยู่ได้ปกติ ออกกำลังได้อะไรได้แต่อย่าบกพร่อง อย่าได้อย่าได้
มันจะกลายเป็นแบบเดี๋ยวเป็นโรคปอดบวมเดี๋ยวเป็นอะไรอย่างนี้มันจะเป็นอันนั้น
เพราะว่าแล้วก็จะสูดเร็วเรื่องของเรื่องก็คือว่าพอพอภูมิคุ้มกันมันบกพร่องเนี่ย
เชื้อโรคอะไรมันเข้ามามันก็อาจจะไปโดนปอดบ้างไปเป็นปอด

ก็มีสิทธิ์แล้วใช่ไหมพี่ว่าจะน็อกใช่ไหม

แล้วการร่วมเพศคือมีแต่งงานได้ มีแฟนได้แต่ต้องใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้ง

มันอยู่ในเลือดมันอยู่ใน

แล้วก็เอาเอาสเปิร์มออกมาก็ไม่ได้

ใช่ไม่ได้ก็ไม่
แล้วจะมาสดได้ไงสดไม่ได้นะคะคุณผี

คุณทนายเขาถึงได้บอกว่า
ถ้าจะโต้กันก็จะต้อง
โต้กับประเด็นนี้ใช้ประเด็นนี้มา

แล้วก็ทำได้เหรอทำได้ยังไง
ต้องประเด็นนี้ด้วยเดี๋ยวรอดูกันต่อไป
ไปที่ประเทศจีนที่อูฮันกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ

สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
หรือที่เรียกว่าไข้อูฮัน
ตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติของจริง
ก็แถลงบอกว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสอูฮันรายใหม่ อีกนะคะ

เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้า คน
ยอดรวมผู้ป่วยทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสาม คน
ในจำนวนนี้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สามร้อยหกสิบสอง รายค่ะ
ส่วนยอดผู้ป่วยในมณฑลเฉพาะหูเป่ย
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
เสียชีวิต สามร้อยห้าสิบ รายค่ะ
ถ้าไปกันที่สหรัฐอเมริกานะคะที่รัฐแคลิฟอร์เนีย
ก็ยืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสอูฮัน

และก็ถือว่าเป็นรายที่เก้าของประเทศ
โดยผู้ติดเชื้อคนล่าสุดนั้นเป็นผู้หญิงค่ะ
เดินทางเข้าสหรัฐเพื่อมาเยี่ยมครอบครัว
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
และไม่ได้ออกจากบ้านตั้งแต่รู้สึกว่ามีอาการป่วย
เรื่องต้นหญิงคนดังกล่าวก็ถูกแยกออกมานะคะ

ส่วนสมาชิกในครอบครัวก็ถูกนำไปกักตัวไว้
เพื่อรอดูอาการเฝ้าระวังอยู่ตอนนี้
ทางด้านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นางนรมนภินโยสินวัฒน์
ก็เปิดเผยบอกว่ารัฐบาลได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปะกิ่ง
ท่าอากาศยานดอนเมืองท่าอากาศยานไทย
สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
และสายการบินแอร์เอเชีย
เตรียมความพร้อมในแต่ละส่วน
เพื่อที่จะไปรับคนไทยกลับมาจากอูฮัน
ในวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้ก็คือพรุ่งนี้ละ
ทีแรกไปวันที่สองแล้วทางเดินทางมาไม่ทัน

ก็นี่ไปวันที่สี่นะ ทางนักศึกษาใช่ค่ะ
โดยกำชับทั้งเรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่

และความปลอดภัยของคนไทยที่อยู่ในเมืองอูฮันด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะคะในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเอง
ก็มีการเตรียมการดูแลตั้งแต่ก่อนเดินทาง
ระหว่างเดินทางแล้วก็เมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทย
โดยมีการเตรียมความพร้อมของทีมแพทย์
รวมทั้งทีมเจ้าหน้าที่จากกรมการกงศูนย์
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องประมาณสิบคน
เพื่อร่วมเดินทางไปในภารกิจนี้
พร้อมกับเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นในการปฏิบัติภารกิจนะคะ
โดยการประสานงานทุกภาคส่วนเป็นไปอย่างใกล้ชิด
ทั้งทีมแพทย์ไทยหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
รวมไปถึงทหารและพลเรือน

ก็จะมีการตรวจคัดกรองก่อนขึ้นเครื่องบิน
และดูแลระหว่างเดินทาง
หากตรวจพบผู้โดยสารที่มีอาการเข้าเกณฑ์เนี่ย
ต้องเฝ้าระวังจะมีการลำเลียงไปยังโรงพยาบาลที่กำหนด
ด้วยมาตรการมาตรฐานการควบคุมโรคสูงสุด

เฝ้าระวังโรคอย่างเข้มข้นโดยทีมแพทย์
เรียกว่าต้องติดตามต่อเนื่องไปจนครบสิบสี่วันเลย
เห็นเขาบอกว่าจะเอาไปลงที่อุตภาวเหรอหรือยังไงใช่ไหม
ภาพที่เป็นเรือรบหลวงอ่างทองเพราะอะไรอะ

ไม่ใช่แบบว่าอยู่มาลงสุวรรณภูมิแล้วก็กลับบ้านเลย

หลังจากนั้นเธอเป็นขึ้นมาแล้วจะยังไง
สามชั่วโมงแล้วนะ คาโรไลน่าเนี่ยเรียกไม่ถูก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

ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการควบคุมอย่างเร่งด่วนสำหรับประชาชนเนี่ยสามารถติดตามสถานการณ์ได้ทางเว็บไซต์นะคะ
อยู่ในอันดับสิบที่มีอากาศที่แย่มากๆเลยทีเดียว
ก็นี่แบบว่ากลัวไปหมดแล้วนะ
ยิ่งอ่านทุกวันดิฉันก็ยิ่งกลัวไปทุกวัน

เรื่องนี้กำลังเป่งปังเลยในรายการเรา
หนักมากช่วงเดียวกันเลยช่วงเผานี่แหละค่ะ ใช่อันนี้คือตอนเช้าเช้าเนี่ยบนคอนโดมิเนียมเนี่ยที่เขา
ถ่ายรูปกันมานี่สดเลยนะจากเมื่อเช้า
เป็นแบบว่ามัวซัวขนาดนี้คุณคิดดูดิ มัวแบบ มัวหมอง มัว มันดีอยู่แป๊บเหมือนก็อดซิลล่าอยู่อะพี่ ฮะนี่มันก็อด ซิลล่านี่เขาพูดนี่เขาทำเล่นเล่านี่ก็อดซิลล่า ก้อนเมฆข้างบนไม่ไม่อันนี้จากบ้านบ้านเพื่อนดิฉันจริงๆอันนี้อย่างจริงๆ เพิ่งส่ง มาอย่าง จริงๆใช่ อืม น่า กลัวมากพี่นี่มัน เมฆเหมือน ก็อดซิลล่ามากอ่า อืม บางทีอย่างว่าไปจริงๆต้องบอกว่าฝุ่นเรามองไม่เห็นคนก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนมันไม่อันตราย ใช่
แต่มันสะสมในร่างกายนานมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณผู้ชม

ป้องกันได้ง่ายกว่าเพราะเราไม่ไปอยู่ในที่ชุมชน
ไม่ขยี้ตาไม่ปิดปากไว้แล้วก็จะทำอะไรก็ล้างมือบ่อย
ไอ้เนี่ยมันละเอียดแล้วมันเข้าไปอยู่ในสะสมอยู่ในปอดเราอะ
แล้วออกไปทำธุระล้างจมูกล้างจมูกนะก็ไม่เห็นว่าเป็น
สีดำนะเพราะไม่ได้สีดำแต่ต้องล้าง อืม ใช่ ดังนั้นต้องระวัง
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งใครที่เคยไปร้านอาหาร
แล้วเจอบางโต๊ะเปิดเพลงดังอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์
มันไม่ยุติธรรมที่เราก็จ่ายเงินค่าอาหาร
ถ้าเกิดมันเกิดเรื่องขึ้นแล้วนะคะ

เจ้าของร้านอาหารที่โพสต์ระบายหลังจากเจอลูกค้ามารยาทแย่

คืออบทมเอามาหมดมาใช้โต๊ะเขาอย่างเดียว

เมื่อถูกขอร้องให้เปิดให้ปิดปิด

โดยระบุข้อความว่าอยู่ยากจริงสมัยนี้
ลูกค้ามาทานอาหารที่ร้านเอารถมาจอดข้างโต๊ะ

ร้านไม่เกรงใจลูกค้าท่านอื่นนานพอสมควร
เอาเหล้าเอาน้ำเอาโซดาเอาน้ำแข็งมาทานเอง

คิดว่าอะหยวน

ลดเสียงเพลงลงนิดนึงได้ไหม

ด่ากราดเด็กในร้านจะแฉ

อาหารก็งั้นเราจะเย็นสักพักดูเหตุการณ์
แต่ไม่จบก็เลยเรียกเด็กไปไปนะ

เรากดบินผิดจากหอยลายผัดโหระพา
ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นหอยลายผัดฉ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ

โดยที่เขายังไม่ได้จ่ายเงินเลยสักรอบเดียวนะฮะ

เดินออกมาถามจะเอายังไงน้ำแข็งโซดาเอามาเอง

สรุปท้ามาโรงพักเราก็มาพร้อมลูกน้อง
ที่โดนนางด่าสารพัดแต่สรุปไม่มา อืม

แล้วยังมาเจอคนแบบนี้ปวดหัวจริง

มีปัญหาทุกครั้งแต่ก็มาร้านอาหารระวังด้วยนะคะ

ที่เสียงดังหากท่านใดเห็นโพสต์นี้

เราจะลงบันทึกประจำวันไว้แล้วเพราะเขาได้หนีหายไป

อมรับนะว่าเขาเป็นคู่กันเลยนะ

พฤติกรรมยอดแย่ของลูกค้าสองสามีภรรยาอย่างหนัก

พร้อมชื่นชมเจ้าของร้านว่าใจเย็นใจดี
เพราะว่าร้านอาหารส่วนใหญ่ไม่อนุญาตให้ลูกค้าทำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาในร้าน

เราทำร้านอาหารเราจะให้คุณขาเชิญเอาอาหารที่อื่นมาเลย

แค่นี้จิตใต้สำนึกมันก็น่าจะรู้แล้ว
กินข้าวอะ

มีอันนี้ติดมาได้ไหมคะนิดนึงอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าอาหารไม่อร่อยเขาก็พูดด้วย
ไม่แต่ที่ที่ดูจากของที่เอามาคือเอาแค่เอาเหล้ามา น้ำแข็ง อ๋อเครื่องดื่ม

แต่เขาบอกว่าเนี่ยเออแต่ฉันมาพึ่งพาแค่อาหารเธอนะ
เพลงฉันก็ไม่ฟังเพราะร้านเปิดเพลงแนวไม่เข้าใจ

เปิดเผื่อคนอื่นด้วยยังเห็นความดีอีก
ซื้ออาหารเขาแล้วกลับไปนั่งกินที่บ้านเปิดให้เต็มที่ไปเลย

ก็ไปนั่งตามที่ไหนก็ได้เออส่วน

ก็อย่างนี้สิก็สร้างบ้านให้เป็นร้านอาหารสิ
แล้วเปิดไปเลยคนเดียว เอาให้ถูกใจ

ไม่ไม่ก็แบบจัดโต๊ะอยู่ตรงสนามสิ

นี่เอาไม้ฟาดเลยจบ

เดี๋ยวกูเปิดร้านเนี่ยมาให้มาหน่อย

คุณแม่คะโอ้โห
เดี๋ยวหนุ่มกลัวหมดนะคุณแม่นะ
โอ้ยเขารู้นิสัยฉันแล้วล่ะ
พอเวลาถามทีนิสัยเป็นไงก็ไม่กล้าพูด

คือ มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่บ้านคนเดียวแล้วมีแบบ คือ
เหมือนคนประทุษร้ายเข้าบ้านมาอย่างนี้

มีเหล่าน้องโอพิทักษ์พิทักษ์แม่เนี่ยนะคะอยู่ด้วย

อ้าวมาแล้วเรื่องนี้ องคลักษ์ไหนอะ

เราจะได้เห็นชมหน้าของเขา ไม่ใช่
อันนี้อยู่ตำบลบางเสร่ อะไร นั่นมันอำเภอ
อันนี้อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้อง ยี่สิบแปด มกราคมมีคนร้ายสวมไอ้โม่งคุณผู้ชมค่ะ
บุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ก่อนจะประทุษร้ายนางสาวอัญชรีอายุยี่สิบห้าปีเองเป็นเจ้าของบ้าน
ซึ่งตอนนั้นต้องบอกจริงเขากำลังล้างจานอยู่
แล้วไอ้ม่วงนี่ก็เหมือนเอามือยื่นผ่านลูกกรงประตูเข้ามา

เอากระชากเข้ามาปั๊บเล่าหัวโขกกับลูกกรง

หัวแดงข้างบนนี่หัวเป็นแผลเลย

ล้างอยู่ใช่ไหมคะกำลังล้างอยู่มีมีดอยู่
หยิบมีดขึ้นมาแล้วแทงเลย

ปรากฏว่าคนร้ายกลับมาอีก

ก่อเหตุซ้ำสองนะ คุณผู้ชมโอ้โฮดู มันกระแทกสิพี่
โชคดีมากที่สุนัขที่เขาเลี้ยงเอาไว้อะ
โอ้โหมีอยู่ สี่ มาหมาเห รอมาหมาเหรอ
แล้วแต่ละตัวนี่แบบหือ
โจรเข้าไปกัดคนร้ายก็คือช่วยชีวิตเขาไว้ได้
พันธุ์อะไรโอ้ยพ่อคุณ

มึงรู้ไอ้ผู้ร้ายรู้ไหมเนี่ยว่า
โอ้ยหมาพวกนี้เขามีไว้เฝ้าเนี่ย มารอบแรกเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
เขาเอาน้องหมาเก็บเข้าไปที่กรงแล้ว ก็เลยไม่เจอ
ปรากฏว่าผู้หญิงเขาก็คุยกับแฟนเขาบอกว่าเฮ้ย นี่
ไม่ได้นะเกิดแบบมีอะไรขึ้นมางั้นปล่อยกงเอาหมาออก
เอาหมาออก เจ้าโจรเนี่ยกลับมาอีกรอบนึง โอ้โห
ปรากฏเจอน้องหมาเลยค่ะรอบสองเจอน้องหมาเลยนี่
ลากเขาออกมากระแทก อยู่ดีพี่อยู่ในบ้าน
อยู่ดีมีมือโผล่เข้ามาแล้วบอกว่าเออ
อยู่บ้านคนเดียวเหรอน้องสาวเนี่ย มองเข้ามาแล้วเห็นเขา
นั่งอยู่คนเดียวไง ผู้หญิงเขาก็ยังแบบมีสตินิดนึง
เอามีดแบบจ้วงไป ตอนนี้ หมามันก็คงกระจนกระจายอะไรของเขา หมามันทำไงมั่ง
ก็ไม่ได้เล่าว่าหมายังไงบ้าง อันนี้เป็นจากการให้การว่ามันก็
นี่จะมาเข้าหน้าบ้าน วิ่งหนีหมาไป วิ่งหนีหมานี่
ฉันชอบ ชอบการวิ่งของหมา อันนี้เขาเรียกว่าภาพอะไรนะ ภาพน่ารักจังเลยอะ
ไม่ดีแล้วชอบ แต่เป็นกราฟิกของไทยรัฐเนี่ย work สุดแล้วทำเร็ว ดีเออ
เร็ว มาก เล่า เหตุการณ์แบบ ชัดเจนตอนนี้ต้องบอกตำรวจจับกุมได้แล้วนะคะ เข้าใจ เข้าใจ โคตรง่าย เลยเออ
นายนพเดชหรือว่าเป่าอายุยี่สิบเจ็ดปีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดอุทัยธานี
คุณผู้ชมเป็นช่างซ่อมรถบรรทุกบริเวณใกล้เคียงบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาเนี่ยนะเอาง่ายเลย เสพสารเสพติดประเภทที่หนึ่งยาไอซ์
โอ้โหร้อนไง ก่อนนำตัวมาสอบสวนแล้วก็รับสารภาพบอกว่า
ก่อเหตุเข้าไปในบ้านผู้เสียหายโดยสวมไอ้โม่ง แล้วก็เข้าไปที่ก่อเหตุ
เนื่องจากว่าเห็นผู้เสียหายเนี่ยบ่อยครั้งแอบชอบมานาน
พยาบ้ามาก่อน นั่นทั้งไอทั้งบ้า คอมโบเซ็ต บ้า สำหรับวันนั้นเป็นยาบ้า
แล้วเข้าไปบ้านเขา เบื้องต้นตำรวจนะคะก็ส่งดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว
ต้องเตือนทุกคนจริงว่าต้องระมัดระวัง
เพราะว่าผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวมันอันตรายมาก

ก็ไม่รู้งงมากเห็นเขาบ่อยครั้ง

โหใหญ่กว่าคนอีกนะปะจ๊ะ

ตายแล้วฉันชื่นชมเขาเลี้ยงหมาได้แข็งแรง

ถ้าฉันฟังชื่อฉันคิดว่ามันเป็นคงเป็นหมาเล็ก

มีห้าแต่ละตัวมาแบบปั้ม

สัญชาตญาณมันเนอะ แถวนั้นน่ะโจรเยอะ

ชื่อบูบี น้องน่ารัก

บ้านเขาใหญ่แล้วเนื้อที่เยอะ

แต่ถ้าเห็นหมาคันนี้ห้าตัวเราก็ไม่เข้า
เข้ามาอีกรอบนึงผู้หญิงปล่อยหมามาแล้วไง ไอ้นี่
ตอนแรกเขาไม่ได้ปล่อยมาเออฤทธิ์มัน
ก็กล้าไปหมด คงเห็นไอ้พวกนี้เป็นพุดเดิ้ลตัวเล็ก
ฆ่าเลยอะใช่ไหมหมาเฝ้ายามเสร็จแล้วนี่เขาเลี้ยงเป็นหมาบ้านนะมีแค่เห่า
แบบว่าพิเศษพิเศษเนี่ยมันจะหมายที่เขาให้หมายที่คอเลยนะ
แล้วพวกนี้มันจะตัดหูไม่ให้จับได้ตัดหางหมาไม่ให้แบบคนร้ายจะจับอะไรสู้หมาไม่ได้เลย
แล้วก็จะทำให้ขนลื่นๆโดเบอร์แมนเป็นหมาที่ เพาะพันธุ์มาสำหรับให้เฝ้าบ้าน
แล้วมันก็จะเป็นนายคนเดียว คนอื่นไปเลี้ยงก็ไม่มันก็ไม่เชื่อฟังต้อง
ยังสงสัยว่าถ้าไอ้นายคนนั้นมันตายไปแล้วใคร
มันก็กัดหมด มันก็กัดหมดทุกคน ใครจะรับช่วงต่อใช่ไหม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะเกิดที่จังหวัดสระแก้วที่วัดหนองหมู อำเภอวัฒนานคร
ได้จัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอุ้ยสวีเดนก็มีคน ปิดแล้ว
จำนวน เก้า วัน เก้า คืน ซึ่งอยู่ในช่วงตรุษจีนเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วไป
เชื้อสายจีนมีการร่วมทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตในงานเนี่ย
คณะกรรมการก็จ้างนักร้องหมอลำชื่อดังมาแสดงให้ประชาชนฟัง
เพื่อเข้าร่วมงานนี้ชมฟรีทุกคืน
แต่ละคืนก็มีประชาชนเข้ามานับหมื่นงานใหญ่
ต่อมาคณะกรรมการวัดหนองหมูประชุมหารือถึงแนวทางป้องกันไม่ให้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยตีกันหน้างาน
เพราะว่าพอมีรวนดนตรีเนี่ยก็ตี
ไม่มีตังค์อย่าห้าว จะตีทำไม
บอยเคยบอก ไม่รู้มัน เรื่องบนเตียงเหรอฮะ
คือจะตีเพลงอะไรก็ขึ้นจะตีนะฮะ
ไม่มีตังค์อย่าห้าวทะเลาะวิวาสในงานปรับสามล้าน
ด้วยความปรารถนาดีเนี่ยนะมีตรงท้ายจากคณะกรรมการวัด
อีกป้ายก็มีมีข้อความว่าห้ามนำอาวุธเข้าวัดทุกชนิด
นะครับฝ่าฝืนปรับ ห้าหมื่น บาท

เกิดปรับจริงทำไงเพราะว่าถือว่าติดป้ายแล้วแล้วยังทำเนี่ย

และเมื่อจัดงานครบทั้งแปดคืนไม่มีทะเลาะกันเลย

ดีแล้ว นะฮะ สามล้าน สามล้าน

แล้วชอบตรงจัวหัวไม่มีตังค์อย่าห้าว
เอาวางไว้อยากต่อยกันมา

อัดตำรวจเลยนะมันมั่วผลักไปผลักมา
พี่เห็น ในคลิปอะ อันนี้เขียนป้ายไว้ก่อนเลย

เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่

ส่วนมากจะเกิดทางผู้ชายเนอะ ทางผู้ชายก็จะแบบนี้
เมียทนไม่ไหวแล้วก็จะหย่าล้างอะไรอย่างนี้

ไม่สีฟัน เหม็นเหลือเกิน
เมียบอกไม่ไหวแล้ว ประเทศไหนคะอันนี้

เรื่องมาจากกลิ่นกลายเป็นปัญหาใหญ่มากเลยทีเดียว

ทนไม่ได้และที่สามีนี่ซกมกมาก

หนูเห็นลำไรว่าจะได้กลิ่นมาแล้วหนูเห็นภาพเลย

ฉันไม่ไหวแล้วมันอัปยศก็อัปยศด้วย อืม

ฉันอยู่จากเมืองอยู่ที่เมืองเวสาลี รัฐ พิหาร นะ โอ้โหเรา ได้ยินชื่อนี้
มีเธอให้พ้นกับชีวิตฉันหน่อยได้ไหม

สามีของเธอเนี่ยตัวเหม็นเน่ามาก

โอ้นายจ๋าแถมยังไม่ยอมแปลงฟัน
นายจะไม่มีมารยาททางสังคมด้วยนะนางบอก
เออ อยากจะทำอะไรก็ทำอุ้ยอัปยศอดสูอายก็เหลือเกิน

ก็เลยต้องการที่จะแบบว่านี่ออกไปจากชีวิตฉันเถอะ

อย่างไรก็ตามเนี่ยสามีเขาก็เลยบอกว่า
อย่างนี้มันปัญหาเรื่องของสุขอนามัยอย่างหนักเลยใช่ป่ะ
เนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่ทำในลักษณะแบบนี้นะ
ก็จะต้องทางคณะกรรมการก็จะต้องจัดการ

ให้สามีเนี่ยที่ชื่อว่าโซนิ
โซนินะก่อนที่จะส่งต่อเอกสารฟ้องเนี่ย
เข้าสู่กระบวนการตามสารของครอบครัว
ก็เลยบอกว่าให้ระยะเวลาสองเดือนโซนิเริ่มอาบน้ำแล้วเห็นไหม

ลงแม่น้ำที่แม่น้ำคงคา ไม่ใช่แล้ว เวสาลีวิ ที่ก็ลอยศพ
ยังไงเนี่ยเขาก็ยังอยากที่จะให้มีชีวิตคู่ร่วมกับภรรยาอยู่
เพราะเขาอยู่กันมาสามปีแล้ว

อยากรู้ทำไมมันไม่อาบล่ะคะสิบวันมันนี่ไม่ทนกลิ่นตัวเองได้ไง เขาเขา
เขาคิดว่ากลิ่นอย่างนี้เป็นกลิ่นประจำตัว

แต่ก็ดีนะก็ยอมปรับตัวเพื่อเมียเขา

หาว่าแบบว่าจีมิเหม็น

อันนี้เป็นแบบคุณแม่ต้องไปรู้จักใครมาแน่นอน

ไม่ผู้ชายไม่หาเรื่องนางก็เหม็นจริง

ไม่ได้หาเรื่อง แต่ว่าทนายความของทางผู้หญิงเขาบอก
บอกว่า จิมมี่เนี่ยเขามีเอาไว้สำหรับสืบพันธุ์ ไม่ได้
เขาไม่ได้เอาไว้ดม ดม โอ้ เดี๋ยว ก่อน เดี๋ยวก่อน คือคือมันจะต้อง ต้องต้องเหมือนเหมือนกลิ่นตัวคนเงียบไปแป๊บหนึ่ง เฮ้อ เดี๋ยว ก่อน ใจปะ ไม่ผิด
ถึงได้โวยวายคืออยู่เฉยก็เหมือนถึงใส่เสื้อผ้าปกปิดแล้วก็ยังมีกลิ่นรอดออกมา
เพราะว่ามันก็มันเป็นกลิ่นตัวมันก็ได้กลิ่นอย่างนี้ไงก็เหมือน อีนั่น แต่พอซักฟอกแล้วก็บอกว่า

คนละออปชั่นไงแสดงว่าเธอแบบลงต่ำ

พี่ไปสืบมาสิ พี่ไปสืบมาสิ โถโถคุณไม่รู้จักเลยเหรอ รู้ด้วยเหรอ เขาเล่ากันมา โถโถโถ พี่เขามีฝรั่งฟ้องกันด้วยผู้ชายผู้หญิงฟ้องผู้ชาย เข้าซ่วมแล้วไม่ยกที่ไม่ยกฝาชัก
เออแต่มันคงมีเรื่องอื่นด้วยแหละแต่แบบ คือจะฟ้องกันเรื่องแบบนี้ก็ได้อะ
บอกแล้วเตือนแล้วให้เอาให้เอาขึ้นไม่เอาขึ้นใช่ไหม
แล้วฉี่เลอะฟ้องหย่าเลยทนไม่ไหว พอๆกันนี้แหละ
น่าจะคู่เดียวกัน จะทำโถจีให้เขาไปเลย
สักเรื่องนะที่แบบสำหรับยืน แต่ว่าคงไม่คงทนเรื่องอื่นไม่ได้ด้วยแหละ
ก็คงประมาณนั้นแหละแต่จริงมันน่ารำคาญนะเวลาฉีด
เขาเหวี่ยงด้วยเหรอมันเลอะไปหมดเลย โอ้โหสะบัดสะบัดสะบัดสะบัด

กันผัวจบ บอกบอกใคร

หนูบอกเลยเรื่องนี้หนู

แต่ทำไมหนูไม่แบบว่าจัดการแบบว่า

เพราะนั่นเขาก็แบบสะอาดสักขนาดนั้น
คุณแม่มาแรงมาก

ถ้าพี่วีซีเรียสพี่วีก็ต้องต้องให้เขาไปเลย ทำให้เขาไปเลยเพราะคนนั้น
ไปห้องน้ำต่างหากของคุณแฟนไปเลยอย่างนี้เหรอคะ
ไม่อย่างบ้านเราเรามีน้อง ชายถูกไหมอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ โอ้มันก็ต้องสร้างใหม่

ส่วนถ้าป๊ากับน้องจะเข้าอีกห้องนึง

เราก็จะใช้เพราะเราแบบเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่เรานั่ง

นั่งไปทั้งอันนั้นเลยไม่ใช่ที่ลองนั่ง

เขาก็จะรำคาญเวลาเขา รำคาญผู้หญิง

คือ ได้ยินมาว่าผู้ชายก็จะอารมณ์เสีย ได้ยินมา

ยกขึ้นผู้ชายจะลมเสียว่าอ้าวยกขึ้นแล้วทำไมไม่ยกลงอ้าว อะไรอะ ชักโครกชักโครกโลกแตก

นั่งนะ ปัสสาวะเขาก็ยอม ใช่ใช่ใช่ หมายถึงว่าก็ก็ยอมไปเลย จริง ๆ ก็ยกขึ้น เวลาเข้าห้องน้ำเสร็จก็เอา

รวยกันไปก็เขาก็ยอมนั่ง ไปเลยแต่งงานแล้วก็

อะไรล่ะ ไม่ได้บ้าเหรอเราชอบไปแปรง ไม่ใช่ห้องน้ำเหมือนกัน ก็คนเรามีปัญหา
พี่คือโดนหมดแล้วทำไมเธอบีบยาสีฟันจากกลางหลอด

ใช่แต่มันอะฉี่แล้วไม่เอาที่ลองนั่งขึ้นอะ

มันถึงกระจายขนาดนี้ หืม

ไปที่อินโดนีเซียกันบ้างค่ะ

เขาตั้งเงินรางวัลช่วยเข้ไว้นะคุณผู้ชม
ใครที่แบบว่าอยากจะช่วยไอ้เข้ตัวนี้ไปได้ที่อินโดนีเซีย

มาเจอยางแบบ รถมอเตอร์ไซค์จักรยานไอ้รถมอเตอร์ไซค์อะพี่
เข้าไปติดอยู่ที่คอพี่ดูสงสาร

เขาก็ มันลอยอยู่ในน้ำแล้วนางก็มุมว่ายไปแล้วสวบซวกเข้าไปแล้วออกไม่ได้ ออกไม่ได้
แล้วออกไม่ได้มานานมากแล้วด้วยนะคะ
แบบที่แรกเข้าไปแค่หัวตื้นกว่านี้แล้วมันก็นั้นจะเอาออกเอาออกก็ยิ่ง ใช่
ก็เผยแพร่การประกาศตั้งเงินรางวัล
ช่วยเหลือจราเข้ตัวยาวสี่เมตรนี่นะคะ
ที่แบบว่ามียางรถมอเตอร์ไซค์ติดอยู่ที่คอของเขา
หลังจากที่มีผู้พบเห็นมันในสภาพดังกล่าว

ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะ เนี่ยพี่แล้วตัวมันใหญ่ขึ้นเนี่ยคลอดลงไปเรื่อยๆแล้ว
ใช่นี่ไงเห็นแบบคลอดลงไปเรื่อยรัด

อยู่แม่น้ำปาลูจังหวัดสุลาเวษีกลาง
ซึ่งจราเข้ตัวนี้รอดชีวิตมาจากเหตุการณ์ซึนามิ

นะที่มีแผ่นดินไหวตั้งแต่ที่ปลายปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ยางรถมอเตอร์ไซค์
ถูกคลื่นซัดเข้ามาปั๊บแล้วไปติดอยู่ที่คอเข้าไปในคอ
ตอนนี้ต้องบอกว่าสำนักงานอนุรักษ์ธรรมชาติ
ของจังหวัดสุลาเวษีกลางก็ออกประกาศเลย
บอกว่าจะมอบเงินรางวัลให้แก่ผู้ที่
นำยางรถยนต์ออกจากคอจราเข้ได้ค่ะ
เพราะกลัวว่ายางจะรัดคอมัน

โดยระบุบอกว่าเงินรางวัลจะมอบให้ใครก็ตาม
ที่ช่วยสัตว์เลื้อยคลายที่เคาะร้ายรายนี้ได้
คืออย่างนี้ถ้ายิงเขาบอกว่าถ้ายิงยาสลบเนี่ย
ถ้ามันหนีลงน้ำไปมันจะตาย
เพราะมันจะไม่หายใจมันต้องขึ้นมาหายใจข้างบนไงพี่
มันจะดำน้ำนานเลยเนี่ยไม่ได้แล้ว

ทีนี้ก็ต้องทำตอนที่มันยังไม่สลบ

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นักอนุรักษ์พยายามนะใช้เนื้อล่อมัน ให้มันติดกับ รวมถึงหมอจระเข้เองมูฮัมหมัดปันจีพยายามจับ
มันทุกคนทำล้มเหลวหมด แรงมันเยอะหมายถึงว่าเอาไว้ในคอกอะไรเงี้ยนะแล้วก็
ตัดก็ไม่ได้ เออ แรงมันเยอะมากเนาะ ในสารคดีพอมันกัดแล้วมันหมุนตัว หูหน้า

อันนี้เขาคงกลัวเรื่องที่ถ้ามันสู้ปุ๊บแล้วมันจะยิ่งแบบรัด หรือเปล่า ใช่ ตอนนี้มันรัดจนแบบคอดเข้าไปแล้วอะเนี่ยแล้ว
ถ้ามันตัวใหญ่กว่านี้มันก็จะถูกรัดจนหายใจไม่ออก ก็เอาไปทำ
ระเป๋าเลยจบ โอ้ยคุณแม่เอาอีกแล้ว
นะคะ พี่ฮะคุณพี่ต้องเลิกมองจระเข้เป็นกระเป๋าก่อนต้องให้ ต้องให้คุณแม่ม้าแหละแต่งตัวเซ็กซี่แล้วไปล่อ ไปล่อจระเข้ว้าว นี่ฉันจะบอกให้นะที่เคยไปอเมซอนนะ

เวลาจราเข้สีฟันเนี่ย

เขาก็จะมาอ้าปากให้แดด

ก็จะอ้าอยู่อย่างนี้เป็นเวลานาน
เพื่อที่ให้แดดเนี่ยไปสีฟันนะ

คนจับจราเข้ก็เก่งมากนะเอา

นางก็คาอยู่อย่างนั้นนางก็ไปไหนไม่ได้ไงแล้ว

แล้วก็บอกเอาไปนั่งไปนั่งไปนั่งหลังจราเข้กัน

เหมือนเวลาไปสวนสัตว์ที่เขามีแบบ

ทำไมคุณแม่ทำ

สมัยก่อนมันไม่มี โทรศัพท์ มือ เป็น เออ โห
ไปถึงนู่นกี่สามสิบชั่วโมงนะบราซิลอะ

ไปถึงบาซิลเลยไปมาชูบิชูก่อนด้วย

คุณผู้ชมถามว่าหลายคนมากไม่สบายเสียงแห้งเลย

ร้องโอเปร่าเยอะไปนิด

ช่วงหน้าตอนนี้จะระเบิดแล้ว

เป็นศึกคือตอนนี้ละครของพี่ไก่วรายุทธ์เนี่ย

คำว่าอะไรคุณแม่ เอ่อ ซ่อนอะไรวะ ซ่อนเงารัก คราวนี้แล้วก็แล้วก็ดีมาเก้าต่อแล้วพอเปลี่ยนตัวนางเอกเกิด
กระแสต่อต้านกระแสแล้วก็ว่าพี่ไก่ต่างนานา

คุณแม่ดราม่าดราม่าอยู่
ช่วงหน้าเรามีข่าวสีบ

สีบเลย พี่เหมียว
มีก็ ต่อไปนะแม่ตกลงน้องคนนั้นชื่ออะไรนะคะ รวย รวย รวยสิ น้องร

ดังมากเป็นที่พูดถึงเพราะว่าเนื่องจาก

รักชายวายหรือเปล่าหรือว่ายังไง

ตอนที่ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนตัวเนี่ย

เปลี่ยนตัวนักแสดงเนี่ยจากคู่นี้คือ

ก็ตัดตอนเนียนมากนะฮะ
ปรากฏว่าพอถึงตอนเก้าตอนสิบเนี่ย

น้องของมากกี้นะฮะก็เปลี่ยน

ข้ามวันข้ามคืนแล้วยังเป็น trending อยู่
คือไม่หยุดไม่หยุดข้ามคืนแล้ว

ซึ่งจะออกอากาศวันศุกร์หน้าเนี่ย

ตอนสิบสองเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเยอะมากนะฮะ
อรเนตมาเป็นมาริน่าสตานันนะคือน้องมากกี้เนี่ยนะคะในละครเรื่อง
รัก ซึ่งกำลังออกอากาศอย่างแบบระเบิดระเบ้ออยู่ทางช่องสามขณะนี้ โอ้โห หาว่าเอาเรื่องของตัวเองมาทำแบบ พี่ไก่ก็โดน ถล่มทลายเลย
อยากสนองนิดตัวเองต่างๆโอ้โหแรงแรงแรงเลยนะ พี่ไก่งานนี้ ค่ะ
รายุทธ์จะไม่ทนออกมาแถลงสาเหตุต้องเปลี่ยนนางเอกตอนนี้นะฮะ
หลังจากที่โปรโมทอะไรไปคนก็มาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ

มีมนะงานนี้วรายุทธ์ก็เขียนว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะ

ถามไก่และต่อว่าไก่ว่าเปลี่ยนตัวละครทำไม

ช่วยย้อนกลับไปถามดาราดูว่าอะไรยังไงคะ

แค่นั้นจบสั้นให้รู้กันไปเองว่ามันต้องมีเหตุ

ถึงเปลี่ยนอ่าบอกว่าเป็นตามบทประพันธ์ซึ่งจริงไม่มีพระบทประพันธ์เนี่ยเป็นบทที่เป็น
เรื่องที่เขียนขึ้นมาเอง แล้วก็มี แล้วก็ เขาก็เขียนเขียนเขาให้นักเขียนนะแล้วเขาก็นักเขียนตอนหลังนี่เห็นก็เอาไปเขียนต่อ อ่าใช่ มี เขาจากนู้นนิด

เอาไปเขียนเองซึ่งก็จะไม่ใช่เหมือนกับที่ละครทำ

ซึ่งบอกว่าคนที่เขียนบทไก่เขาชมมากเลยบอกว่าเก่งมากเขียนเก่งมาก

ไม่แล้วก็พี่ไก่บอกอยู่ว่า
ไปถามนักแสดงเองไปถามใคร ถามใครดาราคนไหน

ในข่าวว่าลิชชี่ก็ต้องรับไม้ต่อสิจ๊ะ

คือคนที่ถูกเปลี่ยนมีสองคนคือลิชชี่เปลี่ยนเป็นมารีน่า

ถูกเปลี่ยนจากลิชี่มาเป็นมาริน่า

แล้วปุรพันธ์ไม่มีใครรู้ว่า

แม่จะไปถามได้ไงเพราะน้องดิชชี่เขาไปอยู่อีกช่องแล้ว

หัวเหมือนกันแล้วไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลย

เสียดายน้องเขาเพิ่งตอบคำถามไปเพิ่งเปิด

เพราะเขาเพิ่งแถลงข่าว

ทีนี้พี่ไก่ให้ไปถาม

เราไม่ได้อยู่เราไม่ได้ทำละคร
มีนกกระจิบมากระซิบข้างหูว่า

ฉันน่ะถามอย่างนี้ฉันตรงนะ

เมื่อวานนี้ก็ยังมีพวกน้อง

แต่ทำไมทำไมอยู่ต้องมาเปลี่ยนอะไรแบบนี้

ริชชี่เล่นดีมากเลยอะแล้วมาเปลี่ยนแล้ว
ทำไมเปลี่ยนทำไมนู่นนี่นั่นต่างนะนี่มันจะออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ทุกคนก็พูดอย่างนี้นะ ไม่น่าเปลี่ยนเลยพูดงี้
มันก็บอกว่าไม่น่าเปลี่ยนเลยจริงแล้วเนี่ยเรารู้มาจากปากของคุณพี่ไก่ของเราเนี่ยนะว่า
มันมีเหตุเหมือนอย่างที่เขาบอกบอกไปถามนักแสดงเองสิว่าเพราะอะไร
จริงมันมีเหตุคนเราเนี่ยนะเวลาทำอะไรมาดีถึงขนาดตรงนี้แล้วเนี่ยนะ
ฉันว่าไม่น่าเปลี่ยนถูกไหม ทำไมถึงต้องเปลี่ยน
เพราะว่ามันต้องมีเรื่องต้องให้เปลี่ยนมันทนไม่ไหวกันแล้วอะ
มันถึงต้องแบบว่าจำเป็นมากๆนะว่าเอาเปลี่ยนเถอะ
อาจจะด้วยวินัยอาจจะด้วยความเป็นไม่ยอมทำอะไรบางอย่าง

พี่ไก่เขาทนมาเก้าตอนแล้วนะ เพราะมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่หนึ่งอะ
เขาก็ไม่ว่าอะไร ตอนที่สองเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เขาทนมาจนถึงขนาดตอนที่เก้าเธอนึกออกไหม
จนในที่สุดเนี่ยพนักงานของไก่เนี่ยร้องไห้กันทุกคนเลยสามคน
คนร้องไห้หมดเลยแล้วเดินมาหาพี่ไก่แล้วบอกว่าขอออก
ลาออก พี่ไก่ก็บอก ทนหน่อย เธอเข้าใจไหม ออกไหม ออก
เพราะเขาอยู่กันมานานแล้วทนหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวไก่จัดการเอง
ไก่ไปจัดการ ก็ ไม่ได้ไม่ได้ผลประโยชน์ไม่ได้ไม่ได้ผลอะไรไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ เปลี่ยน
เพราะว่านางก็แบบว่า มีเขาเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูง
แล้วก็พี่ไก่พูดอยู่ประโยคนึงบอกว่า ทุกทุกละครที่ ทุกซีนทุกทั้งเรื่องเนี่ย
ใช้วิธีการแบบว่าตัดต่อช่วยแบบเยอะมากเลยนะกว่าจะออกมาได้ถึงขนาดแบบว่า

เพราะอย่างเวลาใครไปทำอะไรไว้เนี่ย
พอไปถามก็จะแบบบ่ายเบี่ยง
เขาอาจจะไม่เห็นมุมนี้ของตัวเองก็ได้
ใช่ไหมพี่เพราะว่าคนเราก็จะเห็นคนละมุมกัน

คือความผิดความผิดของตัวเองเนี่ย

เราเป็นนักแสดงก็อาจจะคิดว่า เขามองไม่เห็น
แต่ความผิดของคนอื่นเท่าเข็มนิดเดียวมองเห็น

ความผิดผู้อื่นเพียงเมล็ดงา

โอเคค่ะ เรื่องนี้โดยตรง
เรื่องการแสดงด้วยแล้วก็เรื่องเอาอย่างนี้นะ

คนนี้เขาเป็นคนที่แบบว่ามาแคสติ้ง

ก็เลยน้องก็เล่นได้เก่งมาก

แต่เมื่อพอเราเริ่มมาทำงานแล้วเนี่ย
มันไม่ตามนั้นแค่นั้นแหละ

ซีนบางซีนก็ไม่ยอม

คุณแม่เอาอีกแล้ว ไปเบรกก่อนแม่
คุณแม่ไม่อยู่ ก็ได้พูดทำไมก็ไม่รู้

มา พี่ไก่เขา นี่ พี่ไก่พี่ไก่เขาบอกอย่างนี้นะเขาทนมาเยอะแล้วพอสุดท้ายเขาต้องร้องเพลงนี้เลย มันมากค่ะ แม่มาต่ออีกเบรกได้ไหมคะ
ไว้ก็หนัก เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไม่ถึงแบกแตกเป็นแตก เดี๋ยวเดี๋ยวเสือเล็กสิแม่ เอาแล้วจ้าแม่มา

ละครเนี่ยเขาก็เอามาจากชีวิตจริงนั่นแหละ ชีวิตจริงเป็นยังไงก็แตก
ก็มีภาพหวานนั่งซบแฟนออกมา
เรียกว่าน่ารักถูกใจขนาดที่แบบคนกดไลค์กันแบบหลายแสนเลยทีเดียว
ตอนนี้ก็กลับมาหัวใจสีชมพูมันน่ารัก
โอ้ยคนนี้ ต้องผู้ชายคนนี้ต้องตัวใหญ่มากนะ
พลอยตัวนิดนึงเลยอะ หัวแบบหัวมันหลิมไปเลยนะ เหมือนภาพตัดต่อ
ผู้ชายอยู่ใกล้กล้องด้วยแล้วก็แบบเขาซูมไง

เมื่อกี้นะคะตอนที่เรานั่งอ่านข่าวปากิดกะต่าง
หนูก็นั่งดูวันนี้สวยมากค่ะสามสาวมาพร้อมกัน

ไม่มีเหลือ แตกยิ่งกว่าคุณแม่ นี่คือยาว
เข้าไปในทวิตเตอร์ของซ่อนเงารักแล้ว

เรื่องจริงบทมันนำเน่ามากกว่าในละครนะคะ
ขอให้คัดซีนที่พี่มาพูดวันนี้ไว้ด้วย

ฉันจะบอกนะของจริงอันนั้นจริง
เล่ามาทั้งหมดนี่คือได้กี่เปอร์เซ็นต์จากร้อยเปอร์เซ็นต์คะแม่?

เพราะมันจะมีคนอยู่ข้างมาอีก
ไหนจะคนข้างขวาที่เดินตาม

ที่เหลือ ไปดีกว่า สวัสดีค่ะ
แซ่บมาก